คุณผู้ชมครับพาไปที่อุทัยธานีค่ะ

ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบห้าแต่แค้นฝังใจ
ว่าถูกอริรุ่นราวคราวเดียวกัน

ยิงทะลุปากเขาเลยอะ เขาอาการสาหัสนะคะ โอ้โห
จมกองเลือดอยู่กลางทุ่งนาแล้วผู้ก่อเหตุก็ตัดสินใจมอบตัวค่ะ
พี่เขาเขาแจวกันมาตรงนี้เลย ตำรวจภูธรตลุกดูที่อำเภอทับทันอุทัยธานีไปตรวจสอบ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทัพทันกลางทุ่งนาเลย
นายนรงแม้นพยักษ์หรือในออสอายุห้าสิบห้าถูกยิงเข้าปากอะค่ะ กระสุนมันฝังใน
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทัพทัน มีชิ้นส่วนกระสุนลูกซองมีปลอกกระสุนก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ผู้ก่อเหตุอายุเท่ากันชื่อว่านายสมบัตินินพมร ขับรถกระบะหนีไป
ต่อมาก็เอาปืนเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ไปมอบตัวกับตำรวจสภ.ตลุกดู
คุณผู้ชมคนเจ็บอาการหนักนะคะเกือบตายนะคะ ยิงเข้าปากแบบมันเข้าตรงแก้มอะ
กระสุนมันฝังในอยู่ตรงนั้น ตัวนายสมบัติผู้ก่อเหตุอ้างว่า
ตัวนายสมบัติกับตัวในออสคนเจ็บเคยทะเลาะกันมาก่อน
ออสเคยทำร้ายร่างกายภรรยาเขาบอกว่าหมั่นไส้เขา
แต่ไปลงกับภรรยาเขา ในออสเคยหยามเกียรติกัน
ล็อกคอให้ล้มเอาเท้าเหยียบหน้ากระทืบหัวกระทืบหน้า
มันแค้นมาก ความแค้นของลูกผู้ชาย ครับ
ความแค้นสะสมมาเรื่อยตัดสินใจเดินไปหาออสกลางทุ่งนาเลย
จะล้างแค้นสะสางบัญชีแค้น คือถือเหล็กติดมือไปเป็นอาวุธนะคะ
แต่ตอนนั้นน่ะออสมีมีด ฝั่งออสมีมีด
โยนเหล็กโยนเหล็กไป อืม
พอทิ้งเหล็กออสจะเข้ามาฟันก่อนค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเอาปืนในย่ามออกมายิง
คือเหมือนเขาใช้คำว่ายิงทะลุย่ามอะ
ยิงทะลุย่ามกระสุนเข้าปากออสออสสุดล้มไปเลย
เขาบอกหมั่นไส้ผม เขาให้คนล็อก

ที่เอาปืนไปยิงเขานี่เรื่องอะไรที่หนักใจที่
ตีนเหยียบหน้าผมครับผมก็โยนเหล็กทิ้งมันวิ่งข้างมือว่าฟันผม
ผมก็ดึงปืนลงไปสามผมก็ยิงทั้งย่ามเลย
ลูกปืนก็ย่ามพังหมดแต่ผมไม่ได้ดึงออก
ยิงเข้าที่ตรงไหนอะคะพี่ ปากครับ
วันนี้เราส่งคุณวิรยุทธ์ปราณีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนะคะ
ไปเจอพี่สาวของออสพี่สาวบอกว่าตอนนี้ออสปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าในช่องปากยังมีกระสุนลูกปลาย
มันเป็นกระสุนของปืนลูกซองอะนะคะฝังอยู่เก้าเม็ดเดี๋ยวต้องผ่าตัดพรุ่งนี้
คือพี่สาวบอกว่าออสเนี่ยพยายามจะเดินเลี่ยงพยายามจะหนีแล้วนะ

ตรงนี้ เจอแล้วมันก็ถอยหลัง
ช่วยด้วย มันก็มาถึงตรงมุมเนี้ย นัดเดียวแล้วก็ไป
ผมก็ไอ้คนเจ็บมันก็มาหาผมตรงเนี้ย
อันนี้พอดีคนขี่รถมาที่ถนนผมก็เรียกให้เอาคนป่วยไปโรงพยาบาล
คนเจ็บนี่คือยังเดินมาเดินมายังเดินมาได้เพราะมันโดนตรงกรามนี่มั้ง
ฝันมันถึงหลุดล่วงอะเพราะว่าผมก็ยังไม่ทันเห็นแผลเห็นแต่เลือดมันเทิมหมด
คือน้องชายพยายามจะเดินให้ คือรู้ว่าเขามาร้ายแล้ว
แต่คือเดินพยายามอ้อมจะมาหา ให้ให้คนอื่นเออให้คน
อยู่ใกล้ใกล้ช่วยอะไรประมาณนี้ เอ่อ
แต่ครั้นี้มันคว่างเหล็กใส่ เขาก็เลยโดดใส่โดดใส่มันก็ยิงเลย
นี่นะคะเป็นเสียงของคุณลุงที่เห็นเหตุการณ์
กับเสียงของพี่สาวในออสคนเจ็บนะคะ ภรรยาของนายสมบัติผู้ก่อเหตุค่ะ
ชื่อว่านางจันทร์เล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องของความคับแค้นใจ
สามีเคยถูกในออสเอาเท้าเหยียบหน้าจริงนะ
สมัยทำงานโรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่ปี หกสาม ค่ะ ครับ
กดลงพื้นเอาเท้ากระทืบที่หน้าเธอก็เข้าห้าม
ออสเหวี่ยงเธอล้ม จนแบบซุดต้องผ่าตัดเลยอะ
อันนี้ภรรยาของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังว่ามันเคยมีเรื่องมีราวจริง
แล้วเปิดแผลให้ดูเลยนะว่าเนี่ยยังมีแผลหลงเหลือให้เห็นอยู่
หลังจากนั้นก็ถูกไล่ออกจากงานทั้งคู่ค่ะ
กลับมาบ้านออสก็ขู่นะ
ออสคนเจ็บขู่ตลอดเลยบอกว่าถ้าเจอที่ไหนจะยิงที่นั่น
สามีเธอเลยตัดสินใจก่อเหตุซะก่อนเลย
ขู่ใช่ไหมเจอที่ไหนจะยิงที่นั่นสามีเธอเลยยิงใส่ก่อนเลย
กระทืบคือว่าคนคนล้มลงไปแล้วมีคนกดกดไว้อย่างเงี้ย
พีพีค่อมตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
ขี่ข้อมาคืนนี้มันก็กระทืบเลยไง

คงแย่เนี่ย พี่เห็นกับตาเลย เห็นว่าเขาเหยียบ ใช่
ใช่เพราะไม่งั้นเราจะกระชากเขาออกมาไหม
ตอนนี้คนในโรงงานเขาก็เห็นว่าเราล้มไปแล้ว
พวกผู้ชายที่ว่าทำงานกับเราร่วมกับเรานะก็มาช่วยเรา

สุดท้ายเนี่ยตัวนายสมบัติผู้ก่อเหตุก็

รวมถึงพาปืนไปในที่สาธารณะนะคะ
นำตัวฝากขังศาลอุทัยธานีค่ะ